คงเป็นข่าวใหญ่สำหรับข่าวของผู้กำกับโจ้กับพวก
ซึ่งล่าสุดวันนี้ศาลจังหวัดนครสวรรค์
ท่านออกหมายจับผู้กำกับโจ้กับพวก

กระทำทารุณโหดร้าย
กรณีรีดเงินจากผู้ต้องหาคดียาเสพติดหลักล้าน
แลกกับการไม่ถูกดำเนินคดี
แล้วใช้ถุงเนี่ยคลุมศีรษะผู้ต้องหาจนเสียชีวิตบนโรงพัก
หนักไม่หนักแล้วครับคุณผู้ชมฟังแล้วสำหรับข้อหา
ผู้ต้องหาที่ถูกออกหมายจับทั้งเจ็ดคนประกอบด้วย
พันธุ์ตำรวจเอกถิติสัน อุทธนผล
ผู้กำกับสพเมืองนครสวรรค์หรือผู้กำกับโจ้อยู่ระหว่างหลบหนี
พันธุ์ตำรวจตรีวิระวิโรธดิตทอง
สารวัตรสอบสวนสภ.เมืองนครสวรรค์ท่านนี้จับกลุ่มตัวได้แล้ว
ร้อยตำรวจเอกทรงยศคล้ายนาค
รองสารวัตรปราบปรามสพเมืองนครสวรรค์หัวหน้าชุดจับกลุ่มตัวได้แล้ว
ร้อยตำรวจโท ธรณินมาศวรรณา รองสารวัตรปราบปรามสภ.เมืองนครสวรรค์รองหัวหน้าชุด

ดาบตำรวจวิสุทธิ์บุญเขียว ผบหมู่ นะครับ ผบหมู่สพเมืองนครสวรรค์ประจำชุดนะฮะ
ดาบตำรวจสุภากรนิ่มชื่นพบหมู่นะครับสพเมืองนครสวรรค์
ประจำชุด คนนี้จับกลุ่มตัวได้แล้ว
สิบตำรวจตรีปวีกรคำมาบัวพบหมู่สพตาคลี

ทั้งหมดถูกออกหมายจับในข้อหาร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยการทรมานหรือการกระทำทารุณโหดร้าย
ข้อหาเป็นเจ้าพนักงานร่วมการปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ
ข้อหาร่วมกันตั้งแต่ห้าคนข่มขืนใจผู้อื่นโดยใช้กำลังประทุษร้าย
ขณะที่พลตำรวจเอกสุวัสดิ์แจ้งยอดสุขผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
เปิดเผยความคืบหน้าการติดตามตัวผู้กำกับโจ้นะครับว่าได้สั่งการให้สตมตชดนะครับ
คือตรวจคนเข้าเมืองตำรวจตะเวนชายแดนเนี่ยนะ
เฝ้าระวังชายแดนทั้งหมดแล้วก็ได้ประสานกับประเทศเพื่อนบ้านบอกว่าขอให้ตรวจสอบทุกช่องทาง
ไม่ว่าจะเป็นในประเทศไทยหรือที่ไหนต้องตามจับให้ได้ครับ
บ้านเราด้วย ก็ดูทุกช่องทาง ไม่ว่าจะอยู่เมืองไทยอยู่เมืองไหนก็ต้องไป
จะอยู่เราจัดกำลังเนี่ยนะ
ระดับพบตรบอกต้องได้เนี่ยผลจะเป็นยังไงฮะ
ส่วนที่จังหวัดตากฝ่ายความมั่นคงอำเภอแม่สอด
ตั้งจุดตรวจบนถนนแม่สอดตาก
ตรวจเอกสารสำคัญประจำตัวของประชาชนทุกคนเลย
ที่เดินทางผ่านจุดตรวจอย่างละเอียดตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
แล้วก็นำกำลังออกลาดตระเวนอย่างเข้มงวด
ในพื้นที่จุดล่อแหลมติดแนวชายแดนไทยเมียนมา
หลังจากมีข่าวลือว่าภูมิกับโจ้จะหนีข้ามแดน
บริเวณชายแดนจังหวัดตากออกนอกประเทศไปประเทศเมียนมา
พร้อมทั้งเข้าตรวจตามบ้านเรือนในพื้นที่ล่อแหลม
แล้วก็เอารูปของภูมิกับโจ้ไปให้ชาวบ้านดูนะครับ
หวังว่าจะได้เป็นหูเป็นตานะฮะแต่ก็ยังไม่พบตัวแต่อย่างใด
ส่วนบรรยากาศที่ตำรวจภูธรภาคหกจังหวัดพิษณุโลก
ก็ไม่มีแน่นอนแล้วฮะไม่มีภูมิกับโจ้มาปฏิบัติราชการ
หลังจากมีคำสั่งให้ย้ายมาปฏิบัติราชการ
ที่ศูนย์ปฏิบัติการตำรวจภูทรภาคหกครับ